ไม่หมดคุณบุ๊คค่ะคือเรื่องสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันยังไม่ได้หย่าร้างกัน
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการทำร้ายร่างกายเนี่ย
คนนี้เขาเป็นอยู่ที่บุรีรำคุณผู้ชมค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาร้องกับสื่อเลยค่ะบอกช่วยด้วยค่ะ
เพราะว่าสามีที่ยังอยู่ด้วยกันทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็กลับมาขอโทษแหละก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่แต่ขู่ไว้ว่าห้ามไปแจ้งความ

เธอก็ไม่สบายใจเพราะว่าสามีเองเนี่ยก็เคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยค่ะ
เรื่องนี้ก็เลยนำมาบอกกับสื่อ
คุณไก่นะคะอายุสามสิบปีเป็นชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรำ
ร้องกับผู้สื่อข่าวบอกถูกสามีคือนายสมศักดิ์อายุสามสิบปี
ชาวสุราชธานีเอามีดแทงเธอหลายแผลเลยค่ะ
แล้วก็หลบหนีไปอยากให้ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
เธอเอาภาพตอนเกิดเหตุแล้วร่องรอยบาดแผลเนี่ยค่ะ
ตอนที่ถูกทำร้ายมาร้องเรียนก็ปรากฏว่ามีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกนะคะ
ที่นิ้วมือแขนแล้วก็แผ่นหลังรวมทั้งหมดห้าแผลด้วยกันค่ะ
อยู่กินกันมาสิบเอ็ดปีมีลูกด้วยกันสามคน
แล้วเธอบอกหลังเนี่ยสามีหาเรื่องทะเลาะเป็นประจำ
เคยทำเรื่องถึงขั้นหย่ากันแต่ตกลงกันไม่ได้ก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีก

อ้างว่าแม่ยายเข้าข้างลูกสาวแล้วก็มีเรื่องหึงห่วงด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาสามีชวนทะเลาะอีก
แล้วก็ ชวนไปหย่าก็ตกลงไปหย่ากัน
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเพื่อนมาหาก็เธอก็เลยล้อมวงกินข้าวกับเพื่อน
บอกจู่สามีเอามีดปลายแหลมแทงหน้าอกจนล้ม
แล้วแทงเธอซ้ำเธอก็เลยเอามือป้องไว้
ก็เลยถูกมีดบาดที่แขนกับนิ้ว
นี่ค่ะก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังก่อเหตุหนีไปค่ะแล้วโทรกลับมาบอกว่าขอโทษ
แต่ขู่ว่าห้ามแจ้งความเด็ดขาด
ตอนนี้ครอบครัวก็เลยอยู่แบบกลัวค่ะ

หวาดภาวะเพราะไม่รู้จะมาทำร้ายอีกหรือเปล่า
เนี่ยค่ะแล้วสามีก็เคยมีคดียาเสพติดด้วยค่ะ
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สพนไม้งามแล้ว
บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เขาอะไรประมาณนี้แหละเขาก็เลยหยิบมีดมาเลย
โทรมาต่อรองเรื่องไม่ให้แจ้งความเรื่องให้ถอนแจ้งความนี่แหละค่ะ ตอนนี้เรายังกลัวอยู่ใช่ไหม ใช่กลัวอยู่